ดาราอนัวเนียแฟนที่สนามบินคืออะไร

กระทู้แฉดาราวัยรุ่นอ
เล่นซีรีส์ดังจูบนัวเนียกับแฟนสาวที่หน้าห้องน้ำสนามบิน
เตือนเป็นตัวอย่างอยู่ชนไม่น่าทำแบบนี้

ก็มีกระทู้ในขาเผือกนะฮะ
ต้องตามมาหาอักษรย่อกันอีกแล้วนะครับ

กับแฟนสาวที่สนามบินแต่ สิบแปด บวก

ที่ผ่านมานี้ พร้อมเล่าเรื่องราวว่า ก็คือ
เมื่อสองอาทิตย์ ก่อน นะฮะเธอมีไฟล์บินนะครับจูบ ปากเหรอ

ซึ่งเธอก็เช็คอินแถวเดียวกับนักแสดงวัยรุ่นคนหนึ่ง

เป็นผู้ชายนะครับเล่นซีรีส์ดังนะครับ
หลังจากเช็คอินเรียบร้อยนะครับ

ก็เหลือเห็นน้องออคนนี้เนี่ยกับแฟนของเขา
ลูกหลานคนนามสกุลดังซะด้วยนะครับ

มันไม่ใช่จูบแบบลากันเหมือนจูบกับฝรั่งจูบกัน
แต่จูบปากแบบดูบดื่ม

ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีกับวัยรุ่นซะมากกว่า
งานนี้ชาวเน็ตก็เดากันมั่วซั่วไปหมดเลยนะครับ

ง ส่วนที่บอกว่าไม่อยากพาดพิงนั้นถ้าคิดเช่นนั้นก็อย่าตั้งกระทู้เลยดีกว่า
เพื่อนพอจะนึกออกไหมครับว่าแสดงวัยรุ่นที่เล่นซีรีส์ชื่อออ่างเนี่ยคือใคร
โอ้เยอะไหมซีรีส์มีร้อยร้อยซีรีส์ไหม

แล้วยังไงเขาจูบกันแล้วทำไมอะ
ไม่หรอกอาจจะแบบด้วยความที่น้องเขายังเด็ก
แล้วเป็นที่สาธารณะหลายคน
ในการที่จะไปแบบกระทู้โดนลบไปแล้วจากพันทิพย์ด้วย
แบบนี้ไง น้องน่าจะอายุประมาณ อายุ

คือเรื่องแบบนี้นะบางทีก็ปล่อย
อย่าไป อย่าไป คือคือ
คือคนสมัยนี้วัยรุ่นสมัยนี้

มุมมองของความถูกต้องให้กับตัวเอง
โดยที่บางครั้งเนี่ยเรากำลังกำลังกำลังผมว่ามันมัน
มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันเหมือนดาบสองคมอะ คือเหมือนสร้าง สร้างคุณงามความดีให้กับตัวเอง ดาบสองคมมาก สร้างอะไรให้ตัวเองเหมือน สร้าง แต่เรื่องนี้อะ
หนักสังคมมาก